ชูวิทย์ตีแสกหน้า

สวัสดีค่ะ

พูดถึงเรื่องของการค้ามนุษย์ค้าประ

รู้อยู่แล้วบ้านเราประเทศไทยก็รับไม่ค่อยได้

แต่ว่าเยอรมันสิคะคราวนี้เป็นเรื่องที่ต้องลุกมาพูดกันอีกเรื่องหนึ่ง

การค้าประเวณีนี้ถูกกฎหมายนะ

เป็นฟรีสไตล์ละพูดง่ายๆว่าถ้าส

ถูกกฎหมายมีการจ่าย

มีการจ่ายเงินประกันสังคมที่เยอรมันเนี่ย
ถือว่าการค้าประเวณีนี้ถูกต้อง

เป็นประเทศที่มีการค้าประเวณีใหญ่แล้วก็

ถือเป็นอาชีพสุจริตอาชีพหนึ่งที่เยอรมัน

พันห้าร้อย นายไม่น้อยนะ
ถือเป็นกระบวนการใหญ่เลยไม่น้อย
ที่ตำรวจเยอรมันเนี่ยจะรวบรวมกำลัง

คือเยอรมันแบ่งการปกครองเป็น สิบหก

สองรัฐที่ตำรวจ หนึ่งพันห้าร้อย คนบุกกระจาย
เป็นการกวาดล้างที่ใช้กำลังพลมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของเยอรมัน
ทำถูกกฎหมายและมีการกวาดล้างแบบนี้มีนัยยะหรือว่ามีที่มายังไงนะ
ก็
อะไรรู้ไหมค่ะเดี๋ยวผมจะเล่า

ครับเพื่อให้เข้าใจว่าทำไมเขา

ประมาณที่

ก็มีคนที่อยู่ในฝั่งเยอรมัน

วันตกนะฮะแล้วก็รวบรวมเป็นประเทศในส

เอ๊ทำถูกกฎหมายแล้วมีการกวาดล้างที่สุดในประวัติศาสตร์ของเยอรมัน
การบุกจับต่างเหล่านี้เนี่ยพบว่ามีใน
พาร์ทเมนต์ค้ากาม หกสิบสาม แห่ง

ไทยที่มาขายประเวณีได้เจ็ดคน
ค่ะ ในจำนวนนี้รวมถึงหญิง

เอ๊ทำถูกกฎหมายแล้วมีการกวาดล้างที่สุดในประวัติศาสตร์ของเยอรมัน

แจ้งข้อหาฐานลักลอบการค้ามนุษย์
บังคับขู่เข็นให้เหยื่อขายตัว
เป็นธุระจัดหาโสเพณียักยอกค่าจ้างเลี่ยงภาษี

คือเยอรมันเนี่ยทำถูกต้องก็จริง แต่เส้นทางนรกสู่เยอรมันเนี่ยมันเริ่มเริ่มต้นที่สนามบินสุวรรณภูมิ

คือจะต้องจ่ายเงินเนี่ยผู้หญิงที่อยากจะไปเยอรมันเนี่ยต้องจ่ายเงินอยู่ประมาณ สองหมื่น ยูโร
ยูโรเนี่ยก็เป็นประเงินถึง เจ็ดแปด แสนไม่ใช่น้อยนะ
จะมีที่ไหนฉันจะไปทำงานเยอรมันเนี่ยจะเอาที่ไหนเจ็ดแปดแสน

ออกให้ก่อนก็ซื้อตัวเครื่องบินนะแล้วก็ไปทำวีซ่า
ทีนี้วีซ่าท่านผู้ชมครับวีซ่าที่ยุโรปเนี่ยเขารวมกันเรียกว่าแชงเก้น

ดังนั้นทำแชงเก้นแล้วจะไปเยอรมันจะไปเนเธอร์แลนด์จะไปฝรั่งเศสจะไปสเปนจะไปอิตาลี
ได้ทั้งนั้น ก็เรียกว่าวีซ่าแชงเก้นนะฮะ
ทำวีซ่าแชงเก้นแต่เก่งนะนะไม่ไปเยอรมันโดยตรงไปสเปนก่อน
ไปที่ไหนไปที่แมดดิตไปที่บาเซโลน่านะฮะ
เมื่อไปที่นี่เสร็จแล้วค่อยบินมาเข้าเยอรมัน
ก็ตรวจวีซ่าแล้วไงที่สเปนดังนั้นเข้าเยอรมันก็ไม่ต้องตรวจ
เยอรมันเสียสองหมื่นพอเสียสองหมื่นยูโรหรือประมาณเจ็ดแปดแสน
ก็ไปที่เยอรมันก็มีคนมารับพาพักโรงแรม
หลังจากนั้นมาก็ต้องเป็นธาตุในการทำงาน
คือทำงานชดใช้ค่าแท็กที่เขาออกให้ก่อน สองหมื่น ยูโรนั่นแหละ
ถูกต้องครับค่าบริการ ครึ่งชั่วโมง

อันนี้เราจะคิดแบบยูโรก่อนนะ
ในหนึ่งร้อยยูโรหรือค่าบริการครึ่งชั่วโมง

แบ่งออกมาเป็นหกสิบเปอร์เซ็นต์กับสี่
ก็พูดง่ายว่า สี่สิบ ยูโรเนี่ยเอาไปหัก สองหมื่นแหละ
เอาให้ในหน้าให้แม่เล้าไปสองหมื่นสี่สิบ
ต้องทำงานถึงร้อยครั้งได้สี่

ทำงานสามร้อยครั้งได้หมื่นสอง
พูดง่ายว่าต้องทำงานประมาณห้าร้อยรอบ

ดังนั้นวันหนึ่งเนี่ยคุณว่าทำงานได้กี่รอบ

ชั่วโมงในห้าชั่วโมงนี้ก็คูณไปนะฮะห้าชั่วโมงสิบรอบก็รอบนึงเนี่ย
รอบก็ หนึ่งพัน แบ่งจ่าย สี่ร้อย สี่ร้อย เอาไปหัก
ก็อย่างที่บอกแหละนะกว่าจะจ่ายสองหมื่นได้เนี่ย
ก็ต้องทำงานอยู่นานแล้วก็อยู่หนักพอสม
ทีนี้ผมจะบอกประเทศเยอรมันเขาบอกว่าเขาไปที่ไหนเยอะนะครับ
โสเพณีนะฮะที่ไปทำงานในเยอรมันเนี่ย
รัฐนี้มีเมืองใหญ่ชื่อดัสเซดอฟเป็นเมืองหลวง
และที่ดอดมุดแล้วก็ที่เดลเซนเคอร์เซน
ก็เหมือนกับไปกรุงเทพแหละกรุงเทพ

รัฐนี้คือสองรัฐหลักที่อยู่ทางฝั่งตะวันตกของเยอรมัน
ซึ่งมีผู้หญิงไทยไปทำงานเยอะ
ก็ปรากฏว่าการบุกจับของตำรวจเยอรมันเนี่ยเน้นไปที่สองรัฐนี้

ทีนี้ผมก็ต้องพูดก่อนว่าเยอรมันเนี่ย
ทำถูกต้องมาตั้งแต่ปี
หกสิบ เนี่ย ปีที่แล้วเนี่ยมีกฎหมายของเยอรมันออกใหม่ ปีที่แล้วนี่เอง
ออกใหม่ก็ทำให้ที่คุณถามนี่แหละว่า
ทำไมถึงมีการบุกจับโอ้โหสะสมกำลังคนตั้งพันห้าร้อยคน
ก็เพราะว่ากฎหมายปีหกศูนย์เนี่ยของเยอรมันเนี่ย
มีการปรับปรุงเรื่องการค้ามนุษย์ใหม่
มันต้องมีความเข้มงวดเรื่องของการตรวจสุขภาพ

ที่สำคัญคือแน่นอนครับฝรั่งรัฐเขาจะไปทำอย่างนี้เพราะอะไร

ก็เพราะภาษีต้องการได้ภาษี
และภาษีของธุรกิจการค้าประเวณีของเยอรมัน
ใหญ่แค่ไหนเดี๋ยวเบรกหน้าผมจะพูดให้ฟัง
กำลังฟังเพลินเลยแต่สักครู่เดียวกลับมาตีแสกหน้าค่ะ
ชูวิทย์ตีแสกหน้า
คุณนิวครับเพื่อให้เห็นว่าเยอรมันเนี่ย
มีความก้าวหน้าในการค้าประเวณีอย่างไรเนี่ย
คุณรู้จักเรื่องแอปใช่ไหมเวลาที่คุณหลงทาง
หรือว่าจะไปที่นู่นที่นี่คุณก็

แอปพลิเคชันเพื่อจะหา
เมตรเลี้ยวซ้ายเมื่อถึงนั่นเลี้ยวขวา
เยอรมันก็มีแอปแต่เป็นแอป

นั่นคือใช่ครับแอปที่เรียกว่าเปเปอร์
ปีเปอร์ คือแอป ที่หา
สถานที่ที่มีการค้าประเวณีในเยอรมัน
เขาก็เลยมีแอปนี้ตั้งแต่ปีห้าเจ็ดแล้วนะ

แต่อย่าคิดว่าทุกอย่างมันจะเป็นอย่างในฝัน
สาวไทยที่ไปทำงานเยอรมันเนี่ย

บังคับขู่เข็นเมื่อกี้ผมได้อธิบายแล้วนะ

ไม่มีจ่ายอะไรก็ต้องจ่ายค่า

ทำงานครึ่งชั่วโมงหนึ่งร้อยนะฮะ
อธิบายความว่าหกสิบเปอร์เซ็นต์นั่นน่ะ

ที่ทำงาน สี่สิบเปอร์เซ็นต์เอาไปหัก

ใจดี ค่ะ ใจดีปรานีนะ

ได้ร้อยยูโรร้อยยูโรเนี่ยก็จะไปหัก

คุณต้องทำสองร้อยครั้ง
หมดเร็วขึ้นแต่คุณจะไม่มีกินอะไรเลยทั้งนั้น

คุณจะหน้าซีดเป็นไก่ต้มไปยืน
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นคุณต้องแต่งตัว
ไหนจะค่าเสื้อผ้าไหนจะค่าแต่งตัว

ค่ากินและที่สำคัญคือ

การไปตายเอาดาบหน้าไปกับตัวหัวใจกระเป๋า

ผมบอกว่าเยอรมันเป็นถูกกฎหมาย

ขู่เข็นก็จะเข้ากรณีค้ามนุษย
โดยบังคับซึ่งกฎหมายเยอรมันก็มีนะครับ

แล้วเขาบังคับเขาก็จะยึดพาสปอร์ต

คือถ้าเราถูกบังคับให้ค้าประเว
เขาจะยึดพาสปอร์ตเราเลยคือเป็นสูตรสำเร็จฮะ

แสดง ตัว อะไร คุณก็ไม่ได้ ไปไหนไม่ ได้อะ
เพราะว่าพาสปอร์ตคือสิ่งที่เหมือนบัตรประชาชน

พาสปอร์ตก่อนเลยคุณจะเดินทางไปไหนไม่ได้

มีมูลค่าใหญ่โตแค่ไหน

การค้าประเวณีผมไม่ได้ส่งเสริมนะ
แต่ที่เยอรมันผมก็จะพูดให้ฟังนะฮะ

เกี่ยวข้องกับการค้าประเวณี

ไม่รู้แต่มีทั้งหมดสี่แสนคน

มูลค่ารวมของธุรกิจนี้ หมื่นห้าพัน ล้านยูโร ค่ะ
ถามว่าเทียบกับเงินไทยคือหกแสนถึงเจ็ดแสนล้านบาท

ทีนี้พอปีหกศูนย์เนี่ยรัฐบาลเยอรมันก็เห็น
โอ้โห หมื่นห้าพัน ล้านยูโร

เก็บภาษีเนี่ยจะได้เท่าไหร่
ดังนั้นก็เลยมีการออกกฎหมายเมื่อปีหกศูนย์ว่า

สถานที่ที่ให้บริการหรือว่าประกอบอาชีพนะคะ
ต้องมีการตรวจสถานที่นะฮะ
ต้องมีใบอนุญาตคือพูดง่ายผู้ที่ทำงานเนี่ย
ถ้าอายุมากกว่า ยี่สิบเอ็ด มีใบอนุญาตและต้องต่อใบอนุญาตทุก สอง ปี

ต่ำกว่า๒๑ต้องต่อใบอนุญาตทุกปี
ต้องตรวจสุขภาพต้องบังคับใช้ถุงยาง
นี่คือวิธีการของประเทศที่เห็นว่าการค้าประเวณีถูกกฎหมาย
และมีการปรับปรุงการค้าประเวณีโดยการลงทะเบียนโดยการมีใบอนุญาตอะไรต่าง
ทีนี้คนบางคนโอ้โหต้องมีใบอนุญาตเลย

ใบอนุญาตในการทำธุรกิจค้าประเวณีรวมทั้งผู้ที่ทำงานด้วย

ทั้งสถานที่และบังคับทั้งพนักงานที่ทำ
ทีนี้ถามว่าเขาตรวจสอบไปทำไม
คุณนิวคุณทราบไหม เพื่อเก็บภาษีครับ
มีคนประกอบอาชีพนี้กี่คนคาดว่าจะมีรายได้เข้าประเทศเท่าไร
ภาษีจะได้เท่าไหร่ ภาษีเนี่ยหมื่นห้าพันล้านยูโรเนี่ยถ้าเสียภาษีเนี่ยคุณคิดว่าเท่าไหร่
ดังนั้นใครที่ทำไม่ถูกต้องก็คือหลบเลี่ยง

ตำรวจ หนึ่งพันห้าร้อย นายของเยอรมันกวาดล้าง
ด้วยเหตุวัตถุประสงค์คือให้ที่ผิดมาทำให้ถูก
และอยู่ในกรอบต้องมีการขออนุญาตต้องมีบรรยาทต่างเหล่านี้
ต้องมีการเสียภาษีที่ถูกต้องต้องทำใบประกันสังคม

มันก็จะมีส่วนหนึ่งที่เขาบอกว่ายิ่งทำอย่างนี้ก็ยิ่งหลบเลี่ยง
เพราะว่าเมื่อเข้าไปสู่ระบบก็จะมีคนเข้าระบบเขาต้องเสียภาษี
เมื่อเข้าเสียภาษีเขาจะผลักไปให้ผู้บริโภคได้ไหม
หรือว่าบรรดาคนที่ทำงานต่างเหล่านี้ยิ่งเลี่ยงไปสู่ร้านเล็ก
ร้านหลบในซอกในมุมตามถนน

ใช้ตำรวจ หนึ่งพันห้าร้อย คนนี้ไม่ธรรมดาแล้วครับ
เพราะว่าฝรั่งใช้ถึง๑๕๐๐คนนี่คือใหญ่มาก

ดังนั้นการค้าประเวณีต้องตั้งคำถามว่า
ในประเทศไทยจะทำได้ถูกต้องแบบเยอรมันไหม

ประเทศไทยนั้นมีบริบทแตกต่างกับเยอรมันอย่างชัดเจน

ท่านผู้ชมครับมีการพูดคุยกันหลายครั้ง
เกี่ยวกับธุรกิจการค้าประเวณีว่าทำให้ถูกต้อง
คุณจะยอมรับได้เหรอถ้าคุณมีใบอนุญาต

โสพินีนะฮะ
ในอนาคตถ้าเกิดคุณไปจับพัดจับปู

มีประวัติมีใบอนุญาต

ใต้เงามืดของ

บ้านเราเป็นอย่างไร เบรกหน้า ไม่จบครับเข้าประเทศไทยเลยไป
ที่จังหวัดแม่ห้องศรเรื่องค้ามนุษย์ครับ

จุดเริ่มต้นของคดีค้ากาม

เหมือนสมัยก่อนที่เป็นธาตุ
อัฟริกาที่เขาจะศักดิ์ไว้

สัญลักษณ์ปรากฏว่า

นกฮูกคือนกกลางคืน

ท่านผู้ชมคงจำได้เมื่อปีที่แล้ว

แม่ของเด็กอายุ๑๔

ทำไมมีหน้าลูกสาวตัวเอง

ว่าทำการล่อซื้อลูกตัวเองนะลูกตัวเองก็

ชื่อดาบยุทธ์บังคับถ้าไม่ทำ
ก็เอารถตาโล่ไปส่งด้วยแหมมันใจถึงจริงๆตำรวจ คนนี้
เอารถตาโล่ไปส่งส่งเด็กอะ ส่งให้ใคร ค่ะ
ก็แขกไงตำรวจจะเอาไหมอะทหารเอาไหมรับรองผู้ใหญ่ด้วยอะ
รวมทั้งพ่อค้าด้วย นี่คือเรื่องของน้ำเพียงดินแก๊งนกคูก
ในปีที่แล้วซึ่งเป็นข่าวใหญ่โตท่านผู้ชมครับก็ปรากฏว่าเมื่อวานก่อน
สารลงโทษนะฮะ ศาลอาญาตัดสินนะฮะทั้งหมดมีอยู่แปดคนในกลุ่มนี้ค่ะ
กลุ่มนี้คือกลุ่มค้ามนุษย์ซึ่งมีจำได้ไหมแม่เล้าฟ้ากับเม
แปลกับฟ้าคือแม่เล้าดูแลควบคุมเสนอว่าจะทำนะเดี๋ยวซื้อโทรศัพท์มือถือได้ใช้
เด็กบางคนก็เต็มใจเด็กบางคนก็ไม่เต็มใจแต่ว่าชักชวนกึ่งขู่เข็นเนี่ย
พฤติการการเข้าการค้ามนุษย์เนี่ยนะครับท่านผู้ชมต้องทราบเสียก่อนว่า
พฤติการการค้ามนุษย์เนี่ยมันเข้าข่ายแล้วมันง่าย มันมีอะไรบ้างที่เข้าข่ายพฤติการ
เป็นธุระจัดหาซื้อขายจำหน่ายพามาไปส่งนวงเหนียวกักขัง
จัดหาที่อยู่อาศัยรับไว้ซึ่งบุคคลใดข่มขู่ใช้กำลังบังคับลักพาช่อฉนหลอกลวง
นี่ฟังดูแล้วก็ครบ ค่ะ พฤติการข้อที่หนึ่ง
ที่สองธุระจัดหาซื้อขายจำหน่ายพามาส่งนวงเหนียวกักขัง
รับไว้ซึ่งเด็กสามสนับสนุนการกระทำความผิดฐานค้ามนุษย์
อุปการะให้ทรัพย์สินก็บอกว่าเอาไปให้นะ
เอาไปสองพันก่อนอดีตทำงานนะฮะ
จัดหาที่ประชุมที่พำนักช่วยเหลือด้วยประการใด
ให้กับผู้กระทำความผิดค้ามนุษย์พ้นการจับกลุ่ม
เรียกรับผลประโยชน์อื่นใดเกี่ยวกับการปิดฐานค้ามนุษย
เพื่อไม่ให้ผู้กระทำความผิดค้ามนุษย์ถูกลงโทษ
ชักชวนชี้แนะติดต่อบุคคลเข้าเป็นสมาชิก
เพื่อประโยชน์ของการค้ามนุษย์ง่ายที่จะติดคุก
พฤติการการค้ามนุษย์เนี่ย เพราะชัดเจนขนาดนั้น
หรือแค่เสนอแนะทำงานอย่างนี้ก็ดีนะ
โดนอีกไปร่วมวางแผนนั่งกินข้าวคุยกัน

โดนอีกค้ามนุษย์ครับ
ดังนั้นเมื่อวานนี้สารตัดสิน

ค้ามนุษย์ที่มีฟ้ามีเมมีดาบยุทธ์

รวมกับพวกลูกมืออีกสี่คน

ดาบยศคูณสองเนื่องจากเป็นตำรวจเป็นเจ้าหน้าที่

ก็กลายเป็นสามร้อยยี่สิบปี

แต่มีกฎหมายกำหนดว่าถ้าโทษ

ข้อหาค้ามนุษย์เป็นธุระจัดหาจะยินยอมหรือไม่ยินยอม

ซึ่งเด็กจากบีดาหรือผู้ปกครอง

หนาวไปถึงไขสันหลังพวกซื้อบริการ

มีทั้งทหารมีทั้งตำรวจ
มีทั้งครูมีทั้งเจ้าหน้าที่

แม่ห้องศรน้ำเพียงดิน

เอาล่ะคุณผู้ชมวันนี้ตีแสกหน้ากันเท่านี้นะ